มาดูความช้ำใจปนอึ้งของหนุ่มขอนแก่นกันหน่อยนะคะ
เป็นโควิดรักษาตัวที่ฮอสพิเทล

ก็เลยคิดว่าจะจ้างรถส่งตัวเองกลับบ้าน
ตอนแรกจ้างสี่พันแต่ทางฮอสพิเทลไม่ยอม
บอกว่าไม่ได้ต้องใช้รถที่ฮอสพิเทลติดต่อให้เท่านั้น

โอ้ยจากสี่พันที่ติดต่อเองหมื่นห้าค่ะ
เอาอะไรมาถูกกว่าก่อนใช่คุณผู้ชมไปดูหน่อยนะคะแล้วไปดูสภาพรถด้วยค่ะ
ผมอะก็ไม่มีสิครับหมื่นห้า
ให้ผมทำไงพี่ คือเราอะประสานงานกับทั้งหมดแล้ว
เราคุยเองหมดแล้วจนแฟนคุณตกลงว่าให้รถโรงพยาบาลเป็นคนไปส่งเองเลย
คือผมขอกลับ คุยกันสื่อสารกันยังไงอะ

ที่ใช้คำว่าสภาพ
เพราะอะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชมตอนแรกเนี่ยทางฮอสปิเทลบอกว่าจะติดต่อรถพยาบาลให้ใช่ไหม
เราก็จินตนาการสิฮะเป็นรถตู้มีเครื่องไม้เครื่องมือข้างในครบ
แต่สภาพเนี่ยคือรถกู้ภัยค่ะ
แล้วนี่คือหมื่นห้าที่จะเอาตัวเขาไปส่งอะ
โอ้โหเขาบอกว่าทั้งอึ้งทั้งเสียความรู้สึก
ท่านโทษนะคะเมื่อสักครู่ข้างในพูดว่าหมื่นห้าเนี่ยเงินเดือนของคนบางคนเลยนะ ใช่
นี่คือเป็นโควิดเนี่ยก็ทุกข์ใจจะตายอยู่แล้วอะ
แล้วมาเจอแบบนี้เป็นการซ้ำเติมหรือเปล่า
คือเขาเหมารถตู้ไปเที่ยวกันเดี๋ยวนี้
พันผมให้ขนคนป่วยโควิด
ผมว่ามันก็มันก็เยอะแล้วนะ อืมหมื่นห้า
แล้วดูสภาพรถแบบนี้พันห้ายังเคือง
หมื่นห้าดอมนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ที่เขาไปประสบเหตุการณ์ที่
รู้สึกทำให้เขาเสียความรู้สึกเนี่ยคือ
คุณอำพลมากระจันอายุสามสิบปี
พื้นเพลเป็นชาวจังหวัดขอนแก่น

คุณอำพลเล่าบอกแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยทำงานที่เกาหลีใต้
พอเดินทางกลับมาที่ไทยลักษณะอาการไม่ค่อยดีแล้ว
มันเป็นการคอนเฟิร์มว่าเป็นโควิดสิบเก้า
ก็เลยไปรักษาตัวอยู่ที่ฮอสพิเทล
รู้ไหมคะค่าใช้จ่ายต่อวันเนี่ยเท่าไหร่
หนึ่งพันแปดร้อยบาทคุณอำพลบอกว่ามันสูงไปสำหรับผมอะ
ผมก็เลยตัดสินใจอยากจะไปรักษาตัวที่บ้านผม

ไม่ได้หนักด้วยใช่พี่เบิร์ตนะคะอาการลักษณะคือเป็นผู้ป่วยสีเขียวอะ
ก็เลยอยากจะกลับบ้านที่ขอนแก่นทำยังไงรู้ไหมคะ
บอกทางฮอสพิเทลบอกว่าผมอยากกลับบ้านนะ

แล้วรู้ไหมคะคุณอำพลไปติดต่อรถเองแล้วนะ
คือตกลงค่าใช้จงค่าใช้จ่ายเรียบร้อยแล้วนะ
บาทเพื่อที่จะเอาเขาจากกรุงเทพไปขอนแก่น

ถูกต้องใช่เลยค่ะน้องดอมค่ะ
แล้วราคารถที่ฮอสพิเทลจัดหาให้หมื่นห้า
มากกว่าที่เขาติดต่อเองกี่เท่า

อยากกลับบ้านเสียความรู้สึกซ้ำซ้อนมาก
เสียความรู้สึกเรื่องของค่าใช้จ่ายไปแล้วนะคะ
เสียความรู้สึกของสภาพรถด้วย
เพราะตอนที่รถมารับเนี่ยมันเป็นรถกู้ภัยดีนี่เอง
นี่ตอนนั่งกลับนะดูสภาพตอนนั่งกลับนะคะ
นี่ค่ะใช้รถกู้ภัยมารับอะมารับจากกรุงเทพไปส่งที่ขอนแก่นนะคะ
เขาก็เลยบอกว่าที่ผมออกมาพูดเรื่องนี้
วอนขอร้องร้องขอ
โดยงานที่เกี่ยวข้องมาตรวจสอบหน่อยได้ไหม
เรียบร้อยโรงเรียนคุณอำพลเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
เพราะว่าผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นนะคะคุณสมศักดิ์จังตระกูล

ท่านบอกว่าอะรับเรื่อง เดี๋ยวจะตรวจสอบให้นะคะ ครับ

แล้วไปดูซิว่ากระบวนการการรับตัวส่งตัวมันเป็นยังไง

จะใช้รถทางขอนแก่นมารับผู้ป่วยได้ไหม
เป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้วย
เอาฝากท่านผู้ว่าสมศักดิ์ด้วยนะครับ
กลายเป็นเรื่องใหญ่เลยนะถึงท่านผู้ว่าเลยนะฮะ